ไปจุดประทัดเขาบอกเป็นแสนนัดแล้วงานนี้มีดราม่าเล็กออกมาด้วย
ถ้าบ้านเขาอยู่ตรงนู้นแล้วไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นเป็นวัดเนี่ยนะเขาคงคิดว่าไฟไหม้อะ
ควันขโมง ควันขโมงแบบนี้เลยนะครับนี่คือที่วัดจุลามณีฮะตำบลบางช้าง
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามประทัดเป็นแสนนัดนี้นะครับ
คือผู้มีจิตศรัทธาเขาเอามาถวายให้กับรูปปั้นท้าวเวชสุวรรณโนนะฮะ
ที่คอยปกปักรักษาวัดแห่งนี้เอาไว้ ซึ่งถ้าเอามาวางรวมกันรวมกันนะครับ
ใครมาขอพรกับท้าเวสวันโนเนี่ยก็มักจะประสบความสำเร็จ
ในแต่ละวันก็เรียกได้ว่ามาทั้งวันทั้งคืนยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ
แล้วก็เอานะฮะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือประทัดนี่แหละนะครับ
หลังจากมีคนมาถวายนะครับที่รูปปั้นท้าเวสุวรรณโนแล้วนะครับ
ทีมงานของวัดก็จะเอาประทัดมากองรวมกันไว้ที่ลานกลางแจ้งนี้
เห็นไหมเยอะเลยนะครับเพื่อจุดประทัด
คือเขาจะจุดเขามีรอบการจุดคือวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีเท่านั้น
สองวันเหรอ อ่าสองวันเองไม่ได้จุดทุกวันนะ
ไม่ใช่มาถึงปั๊บจุดมาถึงปั๊บจุด
ชาวเน็ตหลายคนที่เข้ามาร่วมชมการจุดประทัดที่สุดอลังการนี้
หลายคนก็เข้ามาสาธุกันรัวแต่มันมีดราม่าเล็กเกิดขึ้น
อย่างที่ผมบอกไปหลายคนวิจารณ์บอกว่าไม่สร้างสรรค์เลยมลพิษทั้งนั้น
ถ้ามีผู้ป่วยเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็จะโทษคนจุดและผู้สนับสนุนนะ

บางคนบอกว่าบางคนก็บอกว่าวัดพุทธทำไมจุดประทัดเหมือนวัดจีน
บางคนบอกอีกว่าเสียดายตังค์ซื้อประทัดเอามาซื้อข้าว
แจกดีกว่าไหมดังไกลกว่าเยอะ
ล่าสุดครับผู้โพสต์คลิปนะฮะออกมาบอกแล้วว่านะครับ
ทุกคนทางวัดจะเลิกถวายประทัดในวันที่สามสิบธันวาคมนี้เป็นวันสุดท้าย อ่าหลังจากนั้นนะใคร อ้าวเหรอ
แก้บนเอาข้าวสารมาถวายนะจ๊ะ ดีนะคะ เป็นความเชื่อบางทีเขาก็เชื่อว่าการจุดแบบจีนอะ
ที่ว่าจุดประทัดแล้วมันจะดังปั้งเนี่ย
มันนำความเจริญมาสู่ตัวคนจุดนะฮะ